ฝากทุกคนช่วยกันตามหามอเตอร์ไซคันหนึ่งหน่อยนะคะ
เห็นทะเบียนลางก็คือเลขหกเจ็ดสามค่ะ
คือมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยนะคะไปกระชากสร้อยผู้หญิงคนหนึ่ง
คือเธอกำลังจอดรถกำลังจะซื้อโอเลี้ยงดื่มให้ชื่นใจซะหน่อย
ยังจอดรถไม่ทันสนิทเลยค่ะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้ขี่มาประกบปุ๊บกระชากสร้อยออกไปจากคอเลย
ได้ติดมือไปครึ่งเส้นเหลือไว้ที่คอเธออีกครึ่งเส้น
นี่คุณผู้ชมจังหวะนี้ดึงอย่างนี้เลยดูสิ
เนี่ยคือเธออะซ้อนท้ายมากับหลานสาวหลานสาวเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ
ตอนแรกหลานสาวก็พยายามจะขี่ตามไปแล้วแหละแต่ว่าตามไม่ทันจริงค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพหลโยธิน แปดสิบเก้า อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ
คนร้ายเนี่ยกระชากสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทของนางสุภาวดีสมบูรณ์วัยสี่สิบเก้าปีไป
บอกว่าก็มาแวะซื้อโอเลี้ยงจะกินให้ชื่นใจซะหน่อยจอดรถยังไม่ทันสนิท
คนร้ายก็ขี่มาแล้วกระชากสร้อยคอไปดื้อเลยเห็นทะเบียนรถไหวเนี่ย
ส่วนคนร้ายเห็นว่าเป็นชายร่างเล็กหน่อยสวมหมวกกันน็อกสีขาวใส่แจ็คเก็ตสีดำค่ะ
เธอบอกตอนนี้เธอแจ้งความที่โรงพักประตูน้ำจุลาลงกรณ์แล้วนะคะเพื่อให้ตำรวจเนี่ยช่วยตามตัวคนร้ายกลับมาให้หน่อย
ถ้าใครพบเห็นบุคคลที่ใกล้เคียงกันหรือว่าเห็นรถทะเบียนใกล้เคียงกันเนี่ยก็ให้เบาะแสกันได้
ที่เห็นสร้อยในมือคือคนร้ายได้ไปครึ่งเส้น แต่มันติดอยู่ที่คอเธออีกครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งเดียว ใช่ค่ะ